เดี๋ยวนี้รักกันให้ฟันแขนเหรอคะ

สงขลาผู้ชายคนนึงค่ะบุกไปเอามีดเนี่ย
ฟันไหล่ผู้หญิงที่ตัวเองชอบ
ฟันจนเขาเป็นแผลเวอะยาวสิบห้าเซนติเมตรเลือดอาบแขนแบบนี้ค่ะ

เธอไปให้ท่าผู้ชายคนอื่นมาใช่ไหม

เออหึงเขาแล้วคือยังไงล่ะ
หึงเขาแล้วคุณต้องวิ่งไปฟันเขาเวอะหวะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
นี่ผู้เสียหายนะเธออายุสี่สิบสี่ปีค่ะชื่อคุณหนูพิน
โดนฟันเข้าที่ไหล่ขวายาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรแผลนี่เวอะเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
คนก่อเหตุชื่อทงชัยอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ชายที่มาชอบพอเธอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปตามระเบียบ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะได้คุยกับคุณหนูพินเธอก็เล่าบอกว่า
นี่เพิ่งจะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้สามสี่วันเอง
ส่วนนายทงชัยเนี่ยก็รู้จักกันมาสักพักแล้วล่ะ
ก็เขามาชอบอะแหละก็ตัดสินใจคบหากันนะ
แต่ระหว่างที่คบกันเนี่ยโอ้โหปัญหาเยอะไปหมดเลย
เพราะว่าทงชัยใจร้อนชอบทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ชอบหาว่าเธอไปอ่อยคนนั้นอ่อยคนนี้อยู่เรื่อย
คืนก่อนเกิดเหตุเธอกับนายทงชัยก็ทะเลาะกัน

ตอนเช้าเธอนอนอยู่อยู่ทงชัยมาหาที่บ้าน
บอกจะมาเอาโทรศัพท์ตอนแรกเธอก็ไม่เปิดประตูให้
ก็คุยกันผ่านหน้าต่างทงชัยไม่ยอม
เดินมากระชากประตูเปิดออกจนประตูพัง

หลังเกิดเรื่องเธอบอกยังไม่ได้แจ้งความนะคะ

แต่ตอนนี้อยู่แบบหวาดระแวงมากกลัวมาก

ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยไปจับตัวนายทงชัยดำเนินคดีหน่อยได้ไหม

ช่วยด้วยช่วยด้วยก็รีบวิ่งมาดูแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ก็ไม่ได้รู้จักกับคนเจ็บเป็นการส่วนตัวนะคะ
ก็เพิ่งรู้ว่าย้ายเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านเช่านี้ได้ไม่นาน
ก็เดี๋ยวต้องให้ตำรวจตามตัวนั่นแหละ